สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับในที่สุดทางออกอีกทางอื่นของการแก้ปัญหา ก็คือต้องไปพูดกันในสภา
ตกลงว่าวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้ จะเปิดสภาวิสามัญ
หลักการก็คือเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงคะแนน
แต่ว่ารู้กันอยู่ว่าเรื่องที่จะนำไปอภิปรายกันก็เรื่องสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ
เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ยสภาถือว่าคือตัวแทนของประชาชน
เพราะสอสอได้รับการเลือกมาจากประชาชน
ในระบอบประชาธิปไตยเรื่องสำคัญสำคัญ เขาต้องไปตัดสินกันในสภา
ประเทศจะเข้าสู่สงครามไหมในอดีต
ถ้าเข้าสู่สงครามจะเข้าไปเข้าข้างประเทศไหน
อยู่กับฝ่ายไหนไปตัดสินกันในสภา
นี่ยกตัวอย่างเรื่องสำคัญที่สุดต้องไปตัดสินกันในสภา
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะไปคุยกันในสภา
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องขีดเส้นใต้บอกไว้ก่อนก็คือว่า
ขอให้ใช้เวทีสภาให้เป็นประโยชน์
อย่าให้เป็นการเบี่ยงเบน เหนือไปกว่าความตั้งใจ
เบี่ยงเบนที่จะเกิดขึ้น
ผมอยู่กับข่าวมานานเห็นสภามาหลายชุด
พอเปิดสภาขึ้นมาก็จะมีสภาพอย่างที่ว่า
เอาเรื่องการเมืองเอาเรื่องคะแนนแต้มเอาคะแนนเสียง มาเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าฝ่ายค้านจะอภิปรายต้องอภิปรายด้วยเหตุและผล
คนที่จะอภิปรายต้องมีวุฒิภาวะ
ถ้าฝ่ายค้านลุกขึ้นมาอภิปรายเอาแต่โจมตี
โจมตีเรื่องนั้นโจมตีเรื่องนี้ ด้วยถ้อยคำรุนแรง

อันนั้น ไม่ใช่เวทีของการแสวงหาคำตอบ
ไม่ใช่เวทีของการหาทางออก
เพราะถ้าฝ่ายค้าน โจมตีต่อว่าขุดคุย
ในที่สุดฝ่ายรัฐบาลก็จะทนไม่ได้
พอทนไม่ได้ก็จะมีการประท้วง วุ่นวาย
ประท้วงด้วยเจตนาบริสุทธิ์ก็มี
ประท้วงด้วยการทำแต้มก็มี
ประท้วงหาค่าขนมก็มี
ฉะนั้นพอบรรยากาศอย่างนั้นเกิดขึ้น
โจมตีกันไปโจมตีกันมา ไม่ได้อะไรครับ
มีการประท้วงวุ่นวาย แล้วในที่สุดประชาชนจะบอกว่าอ้าว

ฉะนั้น ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
จะต้องคำนึงว่า นี่เป็นการเปิดสภาเพื่อหาทางออก
ฝ่ายค้านอย่างที่บอกแล้วว่า
ต้องเสนอทางออกที่มีเหตุมีผล
คัดคนอภิปรายที่มีวุฒิภาวะ
ฝ่ายรัฐบาลต้องนิ่งฟัง
และถ้าจะมีการประท้วงเพื่อเอาใจนาย

กัดไม่ให้ฝ่ายค้านอภิปราย
คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพักจะต้องบอกว่า

เพราะถ้าบรรยากาศเสียในที่สุด

ข้อเสนอนั้นก็รับฟังไม่ได้
เป็นข้อเสนอที่สุดตรง
ฝ่ายที่ถูกอภิปรายก็ไม่ทนฟัง
ผมถึงบอกว่าขอดักคอไว้ก่อนว่า
การเปิดอภิปรายในภาวะอย่างนี้
จะต้องระมัดระวังด้วยกันทั้งสองฝ่าย
รัฐสภาต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่า

คนในสภาที่มาจากประชาชน
ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายค้านหรืออยู่ฝ่ายรัฐบาล
รวมกระทั่งแม้กระทั่งสว

แต่ก็เห็นตรงกันว่า มานั่งหา ทางออกร่วมกัน

ที่จะทำให้เกิดวุฒิภาวะ

อันนี้ผมคิดว่า สำคัญมาก

ณวันนี้ ท่าทีของนายกรัฐมนตรีครับ
นายกรัฐมนตรีจะมีท่าทียังไง

กิดขึ้นก็จะได้ฟังกันในสภา
ท่าทีถ้าจะตอบสนองข้อเรียกร้องให้ชัดเจน
ก็ควรจะมีความชัดเจนหนึ่ง
แล้วก็ควรจะบอกกรอบเวลาว่าหนึ่ง สอง สี่ ห้า สาม สี่ ห้านั้นจะทำอะไร

ก็จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปได้ในระดับหนึ่ง
ในขณะเดียวกัน ฝั่งฝ่ายของผู้ชุมนุม

ก็ต้องมีท่าทีที่จะรับฟังยืดหยุ่นผ่อนปลนกับการตอบสนองด้วย
จะเอาชนะทุกข้อไม่ได้หรอกครับ
จะเอาให้ได้ทันทีทันใจไม่ได้หรอกครับ

ถ้าเอาข้อเรียกร้องของคณะประชาชนปลดแอกมาเป็นตัวตั้ง
คณะประชาชนปลดแอกเนี่ย
ส่งข้อเรียกร้องมาเมื่อวันจันทร์
น่าจะเป็นจุดบรรจบได้ ง่ายกว่าข้อเรียกร้องของคณะอื่น

เขามีข้อเรียกร้องสามข้อคณะปลดแอบ
ข้อหนึ่ง หยุดดำเนินคดีกับประชาชนผู้ชุมนุมทุกกรณี
ข้อสอง ให้ปล่อยแกนนำม็อบที่ถูกจับกุมและกักขังทุกคน
ข้อสาม สภาต้องเปิดประชุมวิสามัญและลงมติรับหลักการ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เข้าชื่อกันกว่าแสนกว่าคน
เห็นไหมฮะข้อเสนอของคณะปลดแอกนี้ออกมา เมื่อวันจันทร์
ไม่มีข้อเรียกร้องให้นายกลาออกทันที
ไม่มีข้อเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบัน
ถ้าเป็นไปอย่างที่ว่านี้ ข้อเรียกร้องนี้
ผมเข้าใจว่าฝ่ายรัฐบาลก็ตอบสนองได้ แล้วก็จะคลี่
สถานการณ์ได้ ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า
วิกฤตที่หนักหน่วงที่สุดที่จะตามมา ถ้าบ้านเมืองยังเป็นอย่างนี้
และตกลงกันไม่ได้ คือวิกฤตเศรษฐกิจ
ผู้ชุมนุมที่เป็นลูกลูกหลานหลานเรา
อาจจะยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้กินเงินเดือน
ยังเรียนหนังสืออยู่หรือเพิ่งเรียนจบ ยังไม่มีประสบการณ์
เรื่องของการทำมาหากิน ยังมองไม่ออกว่า
สถานการณ์ที่จะมันเกิดขึ้นในทางเศรษฐกิจ
ถ้ามันเลวร้ายลงไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แต่คนที่อยู่ในวงจรเศรษฐกิจ เขามองออกครับ
เขามองออกว่าถ้าเกิดวิกฤตใหญ่ทางการเมือง
ขึ้นมาอีกในภาวะที่เราเพิ่งเผชิญโควิด
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจ
ถ้าระบบเศรษฐกิจล่มสลาย กู้ไม่ได้
ประเทศชาติจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น
กับประชาชนทั่วไปมันจะมีคนว่างงานเท่าไหร่
เศรษฐกิจจะล้มเท่าไหร่มันจะมีคนไม่มีกินอีกเท่าไหร่
ฉะนั้นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขามองออก เขามองออก
ว่าถ้าไปถึงจุดนั้นสถานการณ์ของประเทศ
มันจะเกิดอะไรขึ้น ในขณะเดียวกัน
เยาวชนผู้ชุมนุม ก็เรียกร้องว่า
เขาไม่อยากเห็นอนาคตที่เขาจะได้
รับมอบในประเทศในอนาคตเนี่ย
มีความเสียหายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาไม่อยากรับมอบ
ประเทศในบรรยากาศแบบนั้น
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องคิดด้วยเหมือนกันว่า
ถ้าประเทศเจอวิกฤตเศรษฐกิจ จากการ
จากการเมือง แล้วตกลงกันไม่ได้
แล้วไม่ประนีประนอมกัน แล้วทำให้เศรษฐกิจเสียหาย
ประเทศชาติเสียหาย คนในประเทศลำบากเดือดร้อน
แล้วการส่งมอบประเทศแบบนั้นมันจะเป็นยังไงมันก็พอกันแหละครับ
ฉะนั้นวันนี้จะขีดเส้นใต้สรุปว่า
การเปิดประชุมวิสามันในสภา
ไม่ใช่เป็นเวทีที่จะหา
คะแนนนิยมกันทางการเมือง ไม่ใช่เวที
ที่จะระบายแค้นไม่ใช่เวทีที่จะขุดกลดา
สารพัดสารพัน อันนี้สำหรับฝ่ายค้าน
สำหรับฝ่ายรัฐบาล ไม่ใช่เวทีที่จะต้อง
คอยพยายามประท้วง โต้กลับ
อย่างโน้นอย่างนี้แล้วในที่สุด
การเปิดสภาขึ้นมาไม่มีความหมาย มีแต่ความวุ่นวาย
แล้วก็ปิดลงได้ด้วยความวุ่นวายแล้วจะไม่มีข้อเสนอแนะ
ถึงมีก็ไม่มีการรับฟัง ทั้งหมดนี้
ขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะของการเมือง
ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านครับคุณบุ๊คครับคุณโรสลิน
ครับ นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยวิเคราะห์ในเรื่องของ
การเมืองการชุมนุมต่างแล้วก็ผลกระทบต่างด้วยนะครับ